คุณเคยเจอเด็กที่ชอบถือถุงแล้วมาขายถั่วไหม?

คุณเคยซื้อหรืออุดหนุนหรือให้เงินไหม?

คือผมมันเป็นคนใจอ่อนเห็นปุ๊บเราก็จะอุดหนุน

ใช่แล้วคุณรู้ไหมคะเรื่องเด็กขายถั่วมันเป็นประเด็นดราม่าได้นะ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นแบบนี้ทุกคนเพราะอะไร
เขาบอกว่าอันนี้ให้เอามาเป็นเรื่องเตือนภัย

จะมีน้องคนหนึ่งใส่แว่นตาใส่หมวก
แล้วก็แกล้งมาขายถั่วลิสงนะครับ
น้องเขาจะเดินไปเดินมาแกล้งให้ฟรีมั่งขายมั่ง
แล้วมาขอแลกเงินสองร้อยนะครับ
แกล้งแลกเงินสองร้อยแล้วก็เดินเข้าไปข้างๆ

แล้วน้องก็จะ วิ่งหนีไปเลยนะครับเตือนภัยด้วย นะครับ
เดี๋ยวดูให้ดีๆนะ น้องจะวิ่งไปเลย
เหมือนมีรถมารับอะไรสักอย่างเราตามไม่ทันนะครับ

แล้วก็ถ่ายรีวิวเอาไว้เยอะ
คือก่อนที่จะเป็นข่าวคือไปเห็นอุ๊ยสงสารน้องคนนี้จังเลย
เขามาขายถั่วแต่ว่าเออน้องบอกว่าวันเกิด
น้องก็เลยเอาถั่วไปแจกแล้วหลายคนก็สงสาร
ดูก็เลยให้เงินกลับไปมากกว่าค่าถั่วที่ขาย
เขาบอกว่าเป็นวันเกิดเขา แล้วเขาเกิดทุกวัน
มีพฤติกรรมและมีการแบบว่าเหมือนบรรยายแต่บรรยายแบบเบา
น้องขายถั่วเสื้อลายใส่หมวกเดินถือถุงถั่วเข้ามาขอแลกเงินสองร้อย
ร้านให้เงินเสร็จวิ่งหนีออกไปเลยค่ะ
เขาเลยเอาคลิปนี้มาเตือนกันเอาไว้นะ
บอกว่ามิจฉาชีพเตือนภัยน้องขายถั่วแกล้งขอแลกเงินแล้ววิ่งหนี

น้องคนนี้ที่ขายถั่วเนี่ยจะพูดเสมอเหมือนที่คุณก๊อฟบอก
วันเกิดหนูมาแจกถั่วฟรี
คนสงสารไงพอน้องพูดแบบนี้ก็เลยยื่นเงินให้น้องไปยี่สิบบาท
พอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงน้องกลับมาที่ร้านอีก
บอกขอแลกเงินเอาแบงค์ยี่สิบมาจำนวนสองร้อยบาท

เจ้าของร้านเลยหยิบแบงค์ร้อยให้ไป
พอน้องรับเงินเสร็จน้องไปเลย

กระบะสีขาวขับออกมาจากปั๊มในทันที

น้องคนนี้นะคะเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ในโซเชียล

เขาเรียกกันน้องแจกถั่ววันเกิด

แหมไม่ว่าที่ไหนก็ตามปั๊มน้ำมันสถานที่ท่องเที่ยว
เขาจะเห็นแล้วว่าเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหม
เขาจะเดินเข้าไปทักเออเนี่ยคลิปตัวอย่างใช่ไหม
หลายคนซื้อหลายคนอุดหนุนหลายคนให้มากกว่าราคาถั่ว
บางคนให้เงินโดยที่ไม่เอาถั่วเลยด้วยซ้ำ
น้องจะพูดว่าวันเกิดแจกถั่วฟรี
แล้วลักษณะคนไทยขี้สงสาร
พอพูดแบบนี้ปุ๊บอ้าววันเกิดเหรอ
ไม่เป็นไรหนูเก็บถั่วไว้เดี๋ยวพี่ให้ตังค์
ปรากฏหลายคนโดนแบบนี้แล้วเอ๊ะ
เริ่มมีชาวเน็ตจับผิดสังเกตว่า

เกิดอะไรก็ไม่รู้นะแต่เกิดได้ทุกวัน
เขาก็เลยบอกอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบค่ะ

จริงก็ไม่อยากจะให้เอาเรื่องเอาราวเด็กอะนะ
แต่ไม่รู้ว่าน้องมีใครสอนหรือเปล่า